ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าเสือดำนะครับ

รายงานตัวต่อสารทองผาภูมิเป็นครั้งแรกครับ
แล้วก็นัดรายงานตัวครั้งต่อไป เก้า เมษายน
ขณะที่ทางด้านของเลขาธิการสารยุติธรรมก็ยืนยันว่า
ปฏิบัติต่อนายเปรมชัยเหมือนผู้ต้องหารายอื่น

นายเปรมชัยกรณสูตรประธานกรรมการบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีร่วมกันล่าสัตว์ป่าและข้อหาอื่น
ตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแล้วก็คุ้มครองสัตว์ป่า
พุทธศักราช สองพันห้ามร้อยสามสิบห้า
พร้อมทนายความเดินทางไปที่ศาลจังหวัดทองผาภูมิครับ
เพื่อไปรายงานตัวต่อสารโดยใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสิบนาทีในการรายงานตัว
ก็มีการเซ็นชื่อแล้วก็ยื่นเอกสาร
จากนั้นนายเปรมชัยกับพวกจึงเดินทางกลับออกจากศาลจังหวัดทองผาภูมิทันที
และสารให้รายงานตัวอีกครั้ง เก้า เมษายน
สำหรับการรายงานตัวต่อสารของนายเปรมชัยกับพวกนะครับ
นายสารายุทธ์เบนจกุลเลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม

สารจังหวัดทองผาภูมิเนี่ยนัดนายเปรมชัยกับพวกรายงานตัวครั้งแรกในวันนี้
ซึ่งเป็นวันครบกำหนดนัดฝากขังครั้งที่สี่
ตามโครงการลดภาระผู้ต้องหาในศาลห่างไกล
ที่มีการดำเนินมาตั้งแต่ปี
โดยยืนยันว่าปฏิบัติเหมือนกันกับผู้ต้องหาทุกรายทุกคดี
ซึ่งนายเปรมชัยไม่มีสิทธิ์พิเศษ
ขณะที่คดีของนายเปรมชัยสามารถยื่นฝากขังได้เจ็ดฝากรวมแปดสิบสี่วัน
เนื่องจากว่าก็มีข้อหาที่มีอัตราโทษสูงสุดจำคุกสิบปี
แต่หากพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนเสร็จส่งอายการพร้อมฟ้อง
ก็สามารถยื่นได้ก่อนครบกำหนดฝากขังครับ